อีกเรื่องหนึ่งต้องจับให้ได้นะคะที่ปฐุมธานีหลายคนอาจจะได้ฟังข่าวนี้แล้ว
สำหรับเหตุอุกอาจที่มีคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่หน้าบ้านของอดีตผู้สมัครนายกอบตคลองหก
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะขี่มาถึงหน้าบ้านเสร็จปุ๊บยกปืนขึ้นมา
กระหน่ำยิงเข้าไปเก้านัดจนเขาสาหัสเลยตอนนี้ตำรวจยังจับตัวไม่ได้เลยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
กล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เห็นเหตุการณ์
ขณะคนร้ายเป็นชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีชมพูสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
กระหน่ำยิงใส่นายธีรพงษ์พันธ์ชิมคลาม อดีตผู้สมัครนายกอบตคลองหก
ขณะกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้านก่อนที่ลูกสาวและสุนัขคู่ใจวิ่งไล่ตามคนร้ายแต่ไม่ทัน
หลังเกิดเหตุตำรวจภูธรคลองห้าพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบประตูบ้านถูกยิงเป็นรูพุนนับได้เก้ารูและมีปลอกกระสุนตกอยู่ที่ข้างทางเก้าปลอก
ส่วนนายธีรพงษ์พันธ์ญาติได้นำตัวส่งโรงพยาบาลหลังเกิดเหตุ
นางสาวสิริขวัญชิมคลามลูกสาวของผู้บาดเจ็บยอมรับว่าเธอไม่ทราบชนวนเหตุที่แน่ชัด
ว่าพ่อมีความขัดแย้งกับใครเพราะไม่เคยเล่าปัญหาให้ฟัง
แต่เมื่อ สามถึงสี่ เดือนก่อน พ่อของเธอมีปัญหากับญาติเรื่องที่ดิน
ญาติเอามาค้ำประกันตอนปล่อยเงินกู้แต่ไม่คืน
เมื่อพ่อของเธอยึดโฉนดที่ดินจึงทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งขึ้น
กันคือแบบญาติพี่น้องมันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าทางนู้นเขาก็แบบเขาก็จะไม่ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้ทั้งเงินไม่ให้ทั้งแบบ
ด้านนางขวัญเรือนชิมคลามภรรยาผู้บาดเจ็บยืนยันว่า
สามีของเธอไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยทะเลาะวิวาทกับใคร
ทั้งการลงเลือกตั้งนายกอบตครั้งล่าสุด
ก็ไม่เคยขัดแย้งกับนักการเมืองท้องถิ่นคนไหน
ส่วนปมเรื่องความขัดแย้งที่ดินกับญาติ
มองว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องเพราะเป็นเรื่องเล็กน้อย
เราเองที่ป้ายเปยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อะไรกับใครเราไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยเราก็แค่ติดป้ายหาเสียงธรรมดาเลยเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายถึงขนาดนั้นแล้วเราทำไมจะต้องไปยืมเงินคนอื่นด้วย เราไม่ได้ทำอะไรมากมายขนาดนั้นก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากประเด็นไหนอะไรไหนแล้วเพราะ บางเรื่องเขาก็ไม่ได้เล่าให้เรา
ฟังทุกเรื่องอะไรไปเนี่ยเราก็ไม่รู้สาเหตุมันมาจากไหนอะไรยังไงอะค่ะกังวลว่าจะมายิงพวกเราซ้ำเนี่ยแหละ
เพราะในเมื่อมันจับคนร้ายไม่ได้ใช่ไหม
เราก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะย้อนลอยกลับมาทำเราหรือเปล่า
ความคืบหน้าคดีตำรวจชุดสืบสวน
กำลังอยู่ระหว่างการเร่งหาเบาะแสคนร้าย

ทันทีที่อาการบาดเจ็บของนายธีรพงษ์พันธ์ดีขึ้นเมื่อไหร่
ปมก่อเหตุน่าจะมีความกระจ่างขึ้นสรัญพัฒน์ เกษมชยวิวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน